ตลอดตลาด

ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเช่นเคยค่ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ

ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ซึ่งราคาสินค้าวันนี้ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนะ
ต่อกันด้วยราคาของปลาน้ำจืดกันบ้างนะคะ
ปลานิน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่ง แปดสิบ บาทต่อเข่ง
ปลาสลิด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ปิดท้ายกันที่ราคาปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า
สำหรับสัปดาห์หน้าราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะคุณผู้ชม